หลายภาคส่วนของไทยค่ะ ตอนนี้ยังคงออกมาตอบโต้ประเด็นที่องค์กรพิทักษ์สัตว์หรือว่าพีต้าเนี่ยจะให้แบนมะพร้าวแล้วก็แบนกะทิจากไทยนะคะ
ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็คาดว่าวันพรุ่งนี้แหละค่ะที่จะมีคำตอบที่ชัดเจนให้กับพีต้าแล้วก็ประเทศคู่ค้าด้วยค่ะ
ในพรุ่งนี้นะคะหลังจากการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โพสต์ข้อความถึงนายนิติพลผิวเหมาะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
หลังจากเมื่อวานนี้นายนิติพลโพสต์รูปภาพลิงที่ต้องนั่งอยู่ท้ายรถขนมะพร้าว
พร้อมข้อความว่าการถูกบังคับให้ทำงานแบบไม่ได้รับการดูแลและไม่สมัครใจ
คุณคิดว่าเขาจะทรมานไหมเขาจะต่อสู้เพื่อสิทธิอะไรของเขาได้บ้าง
พร้อมติดแฮชแท็กลิงเก็บมะพร้าว ทางเพจดราม่าแอดดิกนะคะ
บอกว่าภาพที่นายนิติพลนำมาโพสต์เนี่ยมันเป็นเวลาเมื่อสี่ปีก่อน
ซึ่งเจ้าของลิงชี้แจงว่าลิงไม่ยอมนั่งในรถค่ะมันจะปีนอยู่หลังรถ
เขาก็เลยเอาเชือกผูกมันไว้กลัวตกรถและภาพทั้งหมดไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย
อุตสาหกรรมกะทิของไทยกว่าล้านไร่ทั่วประเทศ ทางนายนิติพลก็เลยต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าตัวเขาทำงานคลุกคลีเรื่องสิ่งแวดล้อมมาก่อน รู้ดีว่าปัญหาและอุปสรรคที่ประเทศไทยกำลังเผชิญ
ก็คือการทำธุรกิจใดก็ตามที่มีสัตว์เข้ามาเกี่ยวข้องจะต้องถูกตั้งคำถาม
เพราะปัจจุบันบริษัทชั้นนำหลายๆประเทศทั่วโลกเขาให้ความสำคัญอย่างมาก
ถ้าเรามีคำตอบที่ชัดเจนให้กับคำถามเหล่านั้น เหตุการณ์วันนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้น
ส่วนนายอัธวิทย์สุวรรณภักดีเลขาธิการพรรคกล้าบอกว่า
การรณรงค์เรื่องการทำร้ายสัตว์เป็นเรื่องเข้าใจได้ แต่ครั้งนี้ถึงขนาดรณรงค์ให้หลายประเทศแบนสินค้าไทยที่มีมะพร้าวไทยออกจากร้าน
แบบนี้ถือว่าโหดร้ายและเหยียดวัฒนธรรมกันมากเกินไปค่ะ เพราะว่าลิงไทยเก็บมะพร้าวก็เหมือนกับหมูฝรั่งเก็บเห็ดทรัฟเฟิล
ซึ่งเป็นวิถีทางวัฒนธรรมของแต่ละประเทศนะคะ เช่นเดียวกับนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่
โพสต์ภาพถ่ายรูปคู่กับลิง พร้อมข้อความว่าฝรั่งทำไม่เป็นละสิ ฝึกสัตว์ให้ทำตามความถนัดของเขา นี่คือการทำให้สัตว์มีคุณค่ามากกว่าสัตว์ค่ะ